วันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี
โอ่งนั่นเอง
เอาพาไปที่นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นมากกว่าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นมากกว่าก๋วยเตี๋ยว
คืออะไรอะ
ทำไมผมถึงต้องพูดอย่างนี้
งงตัวเองจริงอยากรู้แล้วมันมากกว่าก๋วยเตี๋ยวยังไง
อยากรู้อยากหาคำตอบไปติดตามในช่วงของตลอดกิน

ตลอดกินวันนี้ก่อนจะพาไปหาของกินอร่อย
ผมจะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมความงดงามของ
อุโบสถทองคำร้อย
ล้านที่วัดพระศรีอานจังหวัดราชบุรี
ได้ยินมาว่าใช้เวลาสร้างนานถึงสามสิบเจ็ดปี
อย่าเสียเวลากันดีกว่าตามมาเลย
คุณผู้ชมครับวันนี้ตลอดกินเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี

เดินทางมาที่นี่ที่เมืองคนสวย
ของจังหวัดราชบุรีคนสวยโพธารามไง
แต่ตลอดกินวันนี้ไม่ได้มาตามล่าหาคนสวยแต่ประการใด
มาตามล่าหาความอร่อยเหมือนเดิม
แต่ก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดพระศรีอานแห่งนี้ครับ
มาทำไมที่นี่ที่นี่มีของดีของเด็ดนะคุณผู้ชมนะ
ด้านหลังของผมนี่เลยครับอุโบสถทองคำร้อยล้าน
จะสวยงามขนาดไหนไปตามชมกันเลยครับ

บอกว่าอุโบสถหลังนี้เนี่ยมูลค่าเป็นร้อยล้านแล้วเป็นอุโบสถทองคำด้วย
คืออย่างนี้นะครับท่านจะเห็นว่าลวดลายภายใน เป็นเป็นสีทองนะครับ เออใช่
คือเราผลิต ทองคำเปลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในขณะที่เรากำลังทำอยู่นั้นน่ะ ก็มีพระท่านเจ้าวาดจากวัดอื่นมาดูทำยังไงพ่นยังไงอะไร
แล้วก็ถามช่างที่ก่อสร้างโบสถ์หลังนี้ว่าถ้าเราจะสร้างโบสถ์เท่านี้แบบนี้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
ช่างก็ตอบว่าผมคิดว่าน่าจะถึงร้อยล้านบาท
มันเลยเป็นที่มาของ อุโบสถทองคำร้อยล้าน ครับ

แล้วใช้เวลาสร้างเนี่ยนานไหม?

เพราะฉะนั้นเนี่ยสาธุชนคนที่มีจิตศรัทธาเขาก็จะมาที่นี่มากราบไหว้เพื่อขอพรขอความเป็นสิริมงคลแว่วๆมานะ
ผมได้ยินคนแถวนี้เขาเล่านะแต่ไม่รู้จริงเปล่าเคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

ไม่ได้ให้บอกว่ามาแล้วต้องได้ทุกคน
แต่มันเป็นความเชื่อมาขอเรื่องโชคขอเรื่องลาบขอเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อความสบายใจ
อีกอย่างหนึ่งเข้าวัดยังไงซะก็ได้ทำบุญสบายจิตสบายใจกันไป

ได้เห็นความตระกาตาอลังการของอุโบสถทองคำร้อยล้านไปแล้ว
ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หวด
ใครมาโพธารามแล้วพลาดถือว่ามาไม่ถึง
การเดินทางไปร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊หวดยอดอร่อยจากกรุงเทพมหานครไปจังหวัดราชบุรี
วิ่งบนถนนเพชรเกษมสายสี่เจอสี่แยกบางแพรแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนโพธาราม
บ้านเลือกไปประมาณสี่กิโลเมตรจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทศบาลหนึ่ง
ตรงไปเจอแยกแล้วเลี้ยวขวาร้านจะอยู่ทางขวามือติดกับโรงพยาบาลโพธารามเลยครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยผมว่ายิงตรงประเด็นไปเลยว่า
เมนูหลักที่คนแถวนี้เขามาสั่งกัน

ใครเป็นคนดูแลเรื่องสูตร

ทำไมของเรามันถึงมีรสชาติที่เด็ดดวง
แล้วทำไมคนแถวนี้ก็ถึงติดอกติดใจ
ต้มยำของเราจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ

เย็นตะโฟเรายังใช้เต้าหู้ยี้สูตรเดิม
เป็นก้อนเต้าหู้ยี้ที่ตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ
ตัวน้ำซอสเย็นตะโฟที่เป็นน้ำเต้าหู้ยี้เนี่ย
ของเรามันพิถีพิถันในการทำยังไง
เราเอาตัวเต้าหู้ยี้เนี่ยค่ะ
มาปั่นเพื่อให้ตัวน้ำเต้าหู้ยี้ของเราเนียน
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมติดอกติดใจคือ

มันก็เป็นสูตรเดิมอะค่ะ เราก็ทำตามมา
บางทีเขาสั่งแบบว่าแยกออกมาเป็นถ้วยเป็นชามก็มี
อีกอย่างหนึ่งอะไรทอดเนี่ย หมูกรอบค่ะ
ได้ยินไหมเฮ้ยกรอบจริงเล่าหน่อยว่ามันทำไมถึงกรอบขนาดนี้
เราใช้มันหมูด้วยค่ะมันหมูมาส่วนผสม
แล้วก็ผสมหมูบดปรุงกับสูตรของเรา

แล้วนี่เต้าหู้ทอด เอาไว้ใส่กับอะไรเนี่ย เต้าหู้ทอดค่ะ
ใส่กับต้มยำก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ได้ค่ะ
เอาอย่างแรกที่จะไปทานกันนะครับวุ้นเส้นต้มยำ
เนี่ยเขาบอกว่าน้ำต้มยำที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
ว่าปรุงมาอร่อยกลมกล่อมแล้ว
ใช่ค่ะ แทบไม่ต้องปรุงเลย
คือเส้นมันไม่ไม่เละจนเกินไปมันร่วนพอดี
มันไม่ได้เกาะกันหนึบแต่ว่าดึงขึ้นมามันยังเป็นเส้นอยู่
น้ำต้มยำเขามันอร่อยแล้วพอดิบพอดีเลย

อีกหนึ่งชามที่ต้องทานถ้ามาที่นี่เย็นตะโฟฮะ
เห็นบอกว่าไอ้ตัวหมูกรอบเนี่ยมันจะเหมาะมากกับน้ำเย็นตะโฟ

เย็นตะโฟมันเข้ากันดีจริงกับไอ้ตัวหมูกรอบเนี่ย
พอมันอยู่ในน้ำซุปมันดูดน้ำซุปของตัวเย็นตะโฟเข้าไป

รสชาติมันจะอย่างแรกเลยคือเริ่มต้นที่หวานก่อน

มันหวานที่ตัวน้ำซอสเต้าหู้ยี้ตรงนี้คือทีเด็ด
มันหอมแบบเตะจมูกจริงรสชาติของที่นี่มันเข้มข้นจริง
อีกอย่างหนึ่งพลาดไม่ได้คือเกี้ยวของที่นี่อร่อยมาก
คือชามนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับอะไรรู้ไหมหมูแผ่น
หมี่เกี้ยวชามนี้ผมชอบนะ คือถ้าสั่งแห้งมาทานเนี่ย

มันต้องแบบว่าคลุกเขาให้เข้ากันเกี้ยวของเขา
มันไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปแต่เขาจะเน้นสัมผัสที่ตัวรสชาติของข้างใน

หมูมันดีมากนะ มันจะหอมหวานอยู่ข้างใน
รสชาติไส้หมูมันเป็นหมูบะช่อที่ทำการปรุงมาแล้ว

อร่อยจริงแบบนี้นะครับตลอดกินขอมอบ
ผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี
ให้กับคุณฝนไปเลย
อร่อยจริงเด็ดมาก
และในสัปดาห์หน้านะครับผมและรถอีซูซูคู่ใจ
จะพาคุณผู้ชมตลอดกินที่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ โอ้นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นมากกว่าก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นี่เอง สุดยอดค่ะมีโอกาสนะคะก็เอาซื้อมาฝากบ้างนะคะถ้ามีโอกาส ขอบคุณมาก เป็นไง เดี๋ยวไปกินที่นู่นเลยดีกว่า